คุณสายันยุติธรรมครับเชิญครับ

กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

วันนี้ผมขอปรึกษาหรือผ่านท่านประธานนะครับ
ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

เมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ครับท่านประธาน

ไม่สามารถเดินทางไปสมุยได้

ต้องจะประสงค์จะไปเที่ยว
ผมเรียนว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลไทยจะ
จะต้องสร้างสะพานจากอำเภอขนอม

อยกพลิกเฟมเป็นนายกรัฐมนตรีครับเอ่อ
ที่จะทำสะพานไปเกาะสมุยอย่างสวยงามครับ แล้วก็สะพานที่จะสร้างใหม่
นี้ครับผมเรียนว่าเพื่อเป็นเกียรติประวัติของนายกรัฐมนตรี
คนปัจจุบันครับ สะพานแห่งนี้สร้างเสร็จก
ตั้งตั้งชื่อสะพานว่าสะพานจันโอชาครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ